เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังในกรุงเทพนะคะ
ช่วงเที่ยงเมื่อวานในร้านเนี่ยจะเห็นว่ามีลูกค้าที่เป็นผู้ชาย
เขาไปต่อว่าพนักงานขายคาดว่าคงสั่งของแล้วก็ได้ไม่ตรงตามที่สั่งหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ต่อว่าถึงขั้นที่พนักงานน้ำตาไหลอะค่ะพนักงานร้องไห้
มีคนพยายามจะมาห้ามมาช่วยก็ถูกด่านะเขาหันไปด่าว่าอย่ามายุ่ง
แต่ไม่ได้ใช้คำว่ายุ่งอะใช้คำแรงอะเออเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
พูดจาไม่ดีกับคุณเนี่ยคุณยอมรับใช่ไหม

พี่ชนผมอยู่ไม่ได้เลย มันชนอย่างเงี้ยกูเสือกมึง
จะทำอะไรอะหัดรู้ว่าเฮ้ยคนที่เขาพูดอะเขาพูดว่าอะไรเขาว่าอะไรหรือยังเขาพูดด่าอะไรสักคำหรือยังเด็กมันร้องไห้เองเพราะว่าอะไรเพราะเด็กมันสำนึกผิดว่ามันพูดจาไม่ดีกับผู้ใหญ่
นี่นะคะก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้
แต่ที่เห็นเท้าชัดนี่ไม่เกี่ยวนะคะ

แต่ประเด็นคือผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินตัวสูงใหญ่

ก็คือเป็นลูกค้าที่ไปตะโกนด่าพนักงานที่ร้านเบอร์เกอร์
ส่วนผู้ชายเสื้อสีแดงที่ยืนอยู่ข้าง

เขาแค่ไปช่วยไปห้ามแต่กลายเป็นว่าโดนด่าเป็นชุดเลย
ด่ายาวเลยนะแล้วก็มีการแบบเดินไปชนด้วยใช่ไหม
โดนเยอะมากนี่คือร้านเบอร์เกอร์แถวแถวร่มเกล้าในกรุงเทพค่ะ
คือผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนนี้ไม่ใช่แค่ด่าผู้ชายเสื้อสีแดง
ไม่ใช่แค่ด่าพนักงานร้านเบอร์เกอร์
ขู่ผู้ชายเสื้อสีแดงที่มาห้าม
ขู่ถึงขั้นที่ว่าจะเอาปืนมายิง
เมื่อกี้ไงที่เขาพูดว่าเดี๋ยวยิงเลย
ภรรยาของผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนนี้ก็อยู่นะคะ

ภรรยาไปห้ามนะคะเอาไม่อยู่ค่ะ
ภรรยาไปห้ามก็ไม่หยุดค่ะ
แล้วพนักงานที่ร้านคือร้องไห้ใหญ่เลยคุณผู้ชม
แต่ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนนี้อ้างว่า
ที่พนักงานร้องไห้เพราะเขาสำนึกผิด
ร้องไห้เพราะสำนึกผิดไม่ใช่ร้องไห้เพราะโดนด่า
ภรรยาไปห้ามเห็นไหมไปแตะหลัง
ไปเคาะเคาะว่าเออพอเถ

ยังไม่หยุดค่ะไม่ยอมหยุดค่ะ
โอ้โหคือเราเห็นคลิปนี้เราตรวจสอบให้เพิ่ม
ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ชายเสื้อสีแดงในคลิปค่ะ

นายเพชรเงาวิไลอายุสามสิบหกค่ะเป็นถึงกัปตันสายการบินหนึ่งนะคะ
เป็นกัปตันสายการบินก็บอกว่า ลุงหัวร้อนคนนี้สั่งของแล้วอาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการ
เห็นน้องพนักงานก็พยายามอธิบายลุงหัวร้อนคนนี้อยู่หลายรอบ
แต่ลุงคนนี้ไม่พอใจตะคอกใส่พนักงานใหญ่เลย
ตัวคุณเพชรคนนี้นะคะบอกว่าผมเอาไปห้ามนะ
แต่กลายเป็นว่าโดนลุงเสื้อสีน้ำเงินมาด่าผมมาตะคอกผม
ตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละผมโดนเป็นชุดเลย

ลุงหัวร้อนคนนี้อ้างว่าไม่ได้ทำพนักงานร้องไห้

แล้วลุงเสื้อสีน้ำเงินหัวร้อนคนนี้
กระแทกเลยกระแทกใส่คนที่มาห้าม

คุณเพชรบอกว่าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมลุงเสื้อน้ำเงินคนนี้

ขู่จะเอาปืนมายิงเลยเนี่ยนะ

แล้วเรื่องแค่นี้เรื่องแค่การสั่งเบอร์เกอร์
ตัวคุณเพชรบอกว่าผมไม่ได้โกรธ
ผมก็คิดซะว่าคงเป็นกระโถนให้ลุงแกระบายอารมณ์
ก็ตั้งใจว่าถือว่าเป็นการช่วยพนักงานของร้านก็แล้วกัน
เพราะว่าพนักงานไม่ควรจะถูกด่าอย่างรุนแรงแบบนี้จริง

น้องเขาเริ่มยืนนิ่งแข็งแล้วก็มือสั่น
แล้วก็ร้องไห้แล้วเราก็พูดอะไรไม่ออก
พี่ครับพอเถอะน้องเขาร้องไห้แล้ว

กลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ ผมก็พยายามจะ ทำให้พี่เขาอารมณ์เย็นลงนะครับ
เขาคงจะอารมณ์เย็นขึ้นแล้วก็น้องก็ได้จบทำงานได้ต่อ
ไม่มีอะไรแต่กลายว่าเขาก็ไปเรื่อยครับ จนถึงขั้นที่ว่ามากระแทกผม
ต้องบอกว่าพี่กระแทกผมอย่างนี้ไม่ได้
แล้วเขาก็ยังไม่สนเขากระแทกอีกทีก็
ผมก็เลยถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกายล่ะ
เยอะมากจริงบอกอยากจะเจอคุณลุงคนนี้

อย่าไปเจอเลยค่ะอย่าไปเจอคนแบบนี้เลยนะคะ
คนก็วิจารณ์เยอะนะคะคุณลุงอายุเยอะแล้ว
คุณลุงเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ขนาดนี้
ไปด่าพนักงานตัวเล็กที่เขาขายเบอร์เกอร์นะคะ

ทีมข่าวของเราก็คุยกับเจ้าของคลิปค่ะ
นางสาววริสราวรจิตอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดนะคะ
บอกว่าอยากจะให้ทางร้านนะคะปกป้องพนักงานด้วยเนาะ
เพราะว่าพนักงานไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ใครจริง
คือเข้าใจว่าถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดในการบริการ
ก็ควรที่จะคอมเพลนตำหนิต่อว่าด้วยน้ำเสียงปกติ
คืออย่ามาใช้อารมณ์ขนาดนี้ควรให้เกียรติคนอื่นด้วย
ควรมีวุฒิภาวะด้วย

ลุงเสื้อน้ำเงินกับภรรยาเรียกพนักงานคนนั้นมาถ่ายคลิป

แล้วบังคับให้พนักงานคนนั้นพูดว่า
ร้องไห้เองลุงไม่ได้ทำให้เขาร้องไห้

อันนี้คือเจ้าของคลิปก็เลยบอกว่า
ดูเจตนาของคุณลุงคนนี้สิคะ
ด่าเขาเสร็จแล้วบังคับให้เขามาถ่ายคลิป
บอกว่าร้องไห้เองไม่เกี่ยวกับลุง

เหมือนหลังจากที่ เออเราออกจากร้านเขาก็มีการเรียกน้องพนักงานคนนั้นมานั่งแล้วก็ให้ภรรยาเขาอะค่ะ เหมือนเค้นให้น้องพูดว่าแบบเออเออพี่ไม่ได้ทำอะไรน้องใช่ไหม อะไรแบบเนี้ยค่ะเหมือนกับสภาวะอารมณ์เขาแบบไม่ไม่ไม่ควบคุมเลยอะ

นึกออกไหมคะประมาณว่ายิ่งคนเยอะเขายิ่งเสียงดัง
ยิ่งกลางยิ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ไม่ควรนะเพราะว่าถ้า

เจอคนที่ไม่ยอมไปเจอ
คือเหตุการณ์มันอาจจะรุนแรงกว่านี้
จริงเลยค่ะเหมือนที่เจ้าของคลิปบอกเลยค่ะ
คุณเพชรคุณพี่เสื้อแดงที่อยู่ในคลิปนี้ค่ะ
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเขาไปห้ามกลายโดนด่าเป็นชุด
ไม่รู้แบบคือถ้าเป็นคนที่อารมณ์ร้อนพอกัน

ทีมข่าวของเราก็ไปที่ร้านนี้นะคะ

พนักงานบอกว่าตอนนี้น้องพนักงานที่ถูกตำหนิต่อว่าจนร้องไห้เนี่ยค่ะ
หยุดงานค่ะเพราะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดทางร้านบอกว่าขอส่งให้ตำรวจอย่างเดียวนะคะ
ไม่สามารถเปิดเผยต่อสื่อได้นะคะ
ส่วนคุณเพชรผู้ชายเสื้อสีแดงที่เป็นพลเมืองดีพยายามจะไปช่วยแล้วโดนด่าเนี่ยค่ะ
คุณเพชรเขาแจ้งความนะคะที่สนลาดกระบังแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดทีมข่าวของเราบอกว่าก็พยายามหาตัวคุณลุงหัวร้อนเสื้อสีน้ำเงินคนนี้
ว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรอารมณ์ร้อนมาจากไหน

แต่ว่าในคลิปที่ไม่ได้เบลอภาพและแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์

ว่าใครเสียชื่อเสียหายนะคะแบบนี้
นี่คุณผู้ชมถามมาบอกว่าอย่างพี่กัปตันเพชรเสื้อแดงที่ไปห้ามเนี่ย
โดนด่ากราดมาแบบนี้แจ้งความได้ไหม